ซื้อของออนไลน์ได้ไม่ตรงปกอีกแล้วและเป็นแท็บเล็ตอีกแล้วด้วย
คราวนี้นะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่ครับจะซื้อแท็บเล็ตก็เห็นราคาไม่แพงดีนะพันสี่
บอกจะให้หลานเรียนออนไลน์ซะหน่อยเอ้าได้ที่วางมือถือมาราคาไม่ถึงสามร้อยบาทครับ
นายเลิศลักษณ์ท่านนี้ฮะที่อยู่กับพี่ตำรวจเนี่ย นายเลิศลักษณ์ศรีสุวรรณาพรอายุยี่สิบเก้าปีเขาเป็นชาวดอยสะเก็ดเชียงใหม่
เอาหลักฐานเป็นกล่องพัสดุสินค้านะครับเข้าแจ้งความกับตำรวจสภดอยสะเก็ด
แต่พอพัสดุมามาส่งนะกลับกลายเป็นที่ตั้งมือถือสามชิ้นราคาไม่ถึงสามร้อยบาทฮะ
นายเลิศลักษณ์เนี่ยเขาเจอการรีวิวขายสินค้านี้เนี่ยทางเพจเฟซบุ๊ก
ซึ่งเป็นโทรศัพท์พับได้สามจอแล้วยังสามารถพลิกมาเป็นแท็บเล็ตได้อีก
สนใจนะครับเพราะว่าตั้งใจจะสั่งซื้อให้หลานเนี่ยเรียนออนไลน์นะครับ
ทางเพจที่ขายเนี่ยยังบอกว่าสามารถเปลี่ยนสินค้าได้ด้วยนะ
ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันถ้าคุณไม่พอใจคุณเปลี่ยนได้เลย
ซึ่งทางเพจมีการโฆษณาแล้วก็โชว์ไว้ที่หน้าเพจด้วย
น่าเชื่อถือแหละตอนนั้นนะฮะพอพัสดุส่งมาถึงบ้าน
โอ้โหตอนแรกดีใจอยากจะแกะดูนะโอ้ยไอ้หน้าจอพับสามแบบได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
แทบช็อกนะครับเจอแต่แผ่นวางมือถือ
ตอนแรกคิดว่าสงสัยส่งผิดเดี๋ยวกลับไปถามที่เพจดีกว่านะฮะ
ปรากฏว่าพอทักปั๊บบล็อกเลยบล็อกทั้งแชทบล็อกทั้งเพจเลยครับ
เขาบอกว่า หกพันเก้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย ผมก็ไม่ลังเลเลยกดคลิกสั่งซื้อเลย แล้วก็พอของมาถึง ค่ะ เป็นอะไรคะโชว์ให้พี่ดูหน่อย พอของมาถึง
อย่างนี้ครับ ไม่ใช่โทรศัพท์แต่เป็นไอ้ที่ที่ที่วาง
โทรศัพท์วางตรงนี้ เสีย เสียเงินไปเท่าไหร่คะ
ไปพันสี่เขาบอก พันสี่เศษ ได้ไปในนี้มา อะถอนออกมาเลย ค่ะ
แล้วก็ในเพจพอผมเห็นว่ามันผิดแล้ว

ตกงานก็ตกอย่ามาถูกโกง

ตอนนี้ก็เครียดนะและเสียความรู้สึกมากนะครับ
เรียกร้องให้ตำรวจนั้นตามจับตัวมาให้ได้

เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริโภค

เพราะว่าราคาสมาร์ทโฟนราคามือถือแท็บเล็ต

แล้วยิ่งฟังก์ชั่นล้ำแบบนี้พับได้

ผมเคยเห็นของเกาหลียี่ห้อดัง

คือพับสามชั้นเลยนะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ เออแต่พับสามอัน